หลังจากที่คำสั่งแต่งตั้งนายตำรวจประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เผยแพร่ออกมาแล้วนะคะ
หนึ่งรายชื่อที่ได้รับความสนใจก็คือร้อยโทดวงอยู่บำรุงนะคะ
ซึ่งตำแหน่งก่อนหน้านี้ก็เป็นนายเวรผู้บังคับการตำรวจสันติบาล
ทีนี้ตำแหน่งนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นสารวัตรฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาคร
มีการแสดงความยินดีระหว่างบุคคลในครอบครัว
ผู้ที่แสดงความยินดีก็คือร้อยตำรวจขออภัยนะคะ
เป็นพี่ชายนะคะก็คือนายวันอยู่บำรุง
ทีนี้พอมีการโพสต์แสดงความยินดีออกมา
เกิดดราม่าในโลกโซเชียล
เข้าไปแสดงความคิดเห็นต่อการแสดงความยินดีครั้งนี้ค่ะ
หลังจากที่กองสารณิเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เผยแพร่คำสั่งแต่งตั้งนายตำรวจประจำปี สองพันห้า
ลำดับที่ สองร้อยห้าสิบ ลงวันที่ สี่ มิถุนายนปีนี้นะคะ
มีรายชื่อของร้อยตำรวจเอกดวงอยู่บำรุง
บุตรชายคนเล็กของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง
ขึ้นเป็นสารวัตรอำนวยการกองบังคับการตำรวจ
ภูทรจังหวัดสมุทรสาคร ทำให้ในวันอยู่บำรุง
ซึ่งเป็นพี่ชายก็เลยได้โพสต์ข้อความแสดงความยินดีทั่วไปนี่แหละ
กับสารวัตรคนใหม่ป้ายแดงดวงอยู่บำรุง
ข้อความระบุว่าดีใจจนน้ำตาไหลน้องชายได้เป็นสารวัตรแล้วนะคะ
ซึ่งทำให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลมีเดีย
ตลอดทั้งวันเมื่อวานที่ผ่านมา
ซึ่งมีทั้งคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นความยินดีและเหน็บแนม
ยืนยันบอกว่าพี่น้องทั้งสามคนของบ้านอยู่บำรุง
ไม่เคยมีคนไหนเคยพูดว่ารู้ไหมลูกใคร
เพราะว่าพวกตัวเองจำพ่อแม่ตัวเองได้
หากมีสื่อไหนที่ชอบเหน็บแนมพี่น้องของผมอีกขอให้บ้านบึ้ม

และยืนยันว่าตระกูลของเขาไม่เคยกร่างจนสังคมโซเชียล
ขุดคุยเวียรกรรมในอดีตของพวกเขาแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ต่างนานา
ซึ่งก็ในช่วงเวลาที่ผ่านมาหลายปีที่ผ่านมานะคะ
ก็จะมีข่าวกันตลอดนะคะสำหรับสองคนนี้นะ อือฮึ
เพราะเมื่อวานพาดหัวในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

มิถุนายนลูกเหลิมพงาดได้เป็นสารวัตร
ย้ายตำรวจออกแล้วเด็กนายโตเป็นแถวนะครับ
แล้วก็จากการที่ทางด้านของร้อยตำรวจเอกดวงอยู่บำรุง
ตำแหน่งเดิมเป็นนวสบ๑

บุตรชายร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง
ขึ้นมาเป็นสารวัตรฝ่ายอำนวยการ
ตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรสาคร

ดาบตำรวจสุวิชัยรอดวิมุติ
เป็น ตำรวจกองปราบปรามเมื่อปี สี่สี่ ด้วย ครับ
วันนี้ก็ยังมีเรื่องของโผล่ตำรวจออกมาระดับรองผู้บังคับการกับสารวัตรเนี่ย

บอกว่าเด็กนายได้ขึ้นมาเป็นสารวัตรเพียบ
คุมพื้นที่สำคัญ นะครับ